เอาละครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุโขทัย
ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีการจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้

ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นพนักงานของร้านนะ

ผู้ชายที่เป็นผู้ต้องหาก็มากับลูกชายวัยสี่ขวบนะครับ
เข้ามาก็คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นภรรยาของเขา
ก็เหมือนกับมาพูดคุยมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ลูกศรสีเหลืองเนี่ยคือลูกชายวัยสี่ขวบที่ผู้ต้องหาลูกศรสีแดงพามาด้วย

ไปเข้าพูดคุยแล้วผู้ตายบอกว่าให้ไปข้างนอก

หายไปสักนาทีหนึ่งได้นะ
ถ้านับเวลาจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

เดินกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันที่สี่แยกคลองโพอำเภอเมืองสุโขทัย
แต่คราวนี้เนี่ยเอาปืนมายิงเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุพิชชาศาสตร์เทศอายุสามสิบเอ็ดปี

ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนชื่อว่านายไพโรธเกิดช้ำอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ที่มาพร้อมกับลูกชายวัยสี่ขวบเศษ ตอนแรกก็มาต่อว่าผู้ตายนะครับ
ผู้ตายก็ให้พาลูกออกไปเขาก็พาลูกออกไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งเอาปืนมายิงจนเสียชีวิต
แล้วก็เดินออกจากร้านสะดวกซื้อไปไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้หน้าร้าน
แล้วก็ขี่พร้อมออกไปพร้อมกับลูกชายนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมีการไปตรวจสอบในสังคมออนไลน์ต่างๆของนายไพโรธที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
มีการโพสต์ภาพปืนมีคำขู่ ส่วนเพื่อนของผู้ตายก็บอกว่าตลอดเวลาประมาณหนึ่งปีเห็นทั้งคู่มีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านจะเป็นที่ทำงานนะทั้งคู่ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยากันมาแล้วห้าปีมีลูกด้วยกันเนี่ยคนนี้วัยสี่ขวบผู้ชายเนี่ยหนึ่งคนนะครับ
ระบุข้อความทำนองที่ว่าจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วก็แอบไปคุยกันอีก

แล้วก็บอกว่าเจอที่ไหนจะเอาให้ตายไปข้างหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยก็โพสต์ภาพลูกชาย
ทำนองว่าเป็นห่วงลูกเนี่ยนะ

เราก็ต้องเข้าใจในมุมหนึ่งด้วยว่า
เป็นการกล่าวอ้างเพียงฝ่ายเดียวของผู้ต้องหานะ ความคืบหน้า
ล่าสุดของคดีนี้นะครับพันตำรวจโทนรงค์อุตตบัววงศ์สารวัตรสอบสวน
สพเมืองสุโขทัย ได้เรียกพนักงานสอบพนักงานของร้าน
สะดวกซื้อที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำไปแล้วนะครับแล้ว
ก็ล่าสุดนะครับหลังจากที่ได้ ติดตามประสานไปยังพ่อกับแม่
ของนายไพโรธผู้ต้องหา ว่าให้เกลี้ยกล่อมนายไพโรธให้มามอบ
ตัว มาต่อสู้คดีกันต่อไปเนี่ยนะ พันตำรวจเอกประมวลยิ้มจันทร์
ภูมิกับการสพเมืองสุโขทัยบอกว่า ไปกดดันติดตามตัวนายไพโรธ
นะครับ ที่บ้านพักในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับนาย
ไพโรธกับญาติเดินทางมามอบตัวแล้วที่สภ.เมืองสุโขทัย นาย
ไพโรธรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงนางสาวสุพิชชาจริง
เนื่องมาจากความหึงหวงก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
ไตรรองไว้ก่อนเรื่องของพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดย
ไม่รับอนุญาต แล้วก็คุมตัวนายไพโรธไปทำแผนเนี่ยฮะ ในจุดเกิด
เหตุนะครับ ก็มีคนที่รู้ข่าวมาดูกันเยอะแยะไปหมดเลย เขา ค่ะ อืม
ก็สารภาพสั้นๆว่าทำไปเพราะหึงหวง ค่ะวันนี้มีเหตุการณ์
ร้ายที่เกิดขึ้นเพราะความหึงหวงอีกหลายเรื่องนะคะ เดี๋ยว ครับ